ข่าวสารความเคลื่อนไหวของวอเล็กบอลนะครับล่าสุดมีการเช็คแต่ละประเทศ
สำหรับการจัดการแข่งขันโปรแกรมที่เหลือของปีนี้
ว่าจะสามารถจัดการแข่งขันได้หรือไม่ครับ โดยเรื่องนี้ครับทางเรืออากาศโทชาริศวงศ์ประเส
รองประธานแล้วก็เลขาธิการสาพันธ์วอเล็กบอลแห่งเอเชีย
เปิดเผยถึงความคืบหน้าการจัดการแข่งขันนะครับ
รายการต่างของทริปเอเชียหลังจากที่โควิดนั้นสถานการณ์ดีขึ้น
กับชาติสมาชิกเกี่ยวกับเงื่อนไขต่างหากมีการจัดการแข่งขัน
เวลานี้ครับแต่ละชาติในเอเชียยังไม่เปิดทำการบินระหว่างประเทศอีกทั้ง
ยังไม่แน่ใจว่าจะให้เข้าประเทศของตัวเองได้หรือไม่
ซึ่งทุกอย่างนั้นจะได้ข้อสรุปภายในวันที่สิบห้ากรกฎาคม
หากสามารถจัดการแข่งขันได้จะต้องมีเวลาให้แต่ละชาติ
เตรียมความพร้อมในระยะเวลาสองเดือนและกำหนดโปรแกรมวันแข่งขัน
ที่คาดว่านะครับจะเป็นเดือนกันยายนถึงตุลาคมครับ
ที่อยากจัดการแข่งขันที่ไม่ใช่ประเทศที่กำลังมีการระบาดอย่างหนัก

ต้องทำการตรวจโควิดก่อนเข้าประเทศ
ทุกคนที่เข้ามาต้องทำประกันชีวิตครอบคลุมค่าใช้จ่ายเรื่องของโควิด สิบเก้า
หากประเทศเจ้าภาพให้กักตัวนะครับ
ก่อนเข้าประเทศ สิบสี่ วันก็ต้องทำให้ได้ด้วยซึ่งชาตินั้นจะต้องออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดเองและหากตรวจพบโควิด สิบเก้า นะครับก็จะเข้าร่วมการแข่งขันไม่ได้